ต่อกันอีกหนึ่งเหตุสลดนะคะเกิดขึ้นกับคุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
คุณยายถูกน้ำป่าพัดไหลออกไปตามกระแสน้ำนะคะ
กู้ภัยชาวบ้านเนี่ยช่วยกันหากว่าหนึ่งวันไม่พบร่างแต่ว่าล่าสุดค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปพบร่างคุณยายแล้วนะคะ ลอยออกไปไกลจากจุดที่เกิดเหตุกว่าหนึ่งกิโลค่ะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาช่วง ห้า ทุ่มที่บ้านวังใหม่ ตำบลวังสวาบอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักก็เลยมีน้ำป่าไหลเข้าท่วมหมู่บ้าน
ชาวบ้านกว่า แปดสิบ ครอบครัวก็ต้องพากันหนีตายออกจากบ้านกันนะคะ แต่ว่าคุณยายสุนันท์จันมาอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว
หนีไม่ทันค่ะถูกน้ำป่าพัดเข้าบ้าน
คุณยายเนี่ยไหลไปกับกระแสน้ำและจมหาย ทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยชาวบ้านระดมกำลังช่วยค้นหากว่าหนึ่งวันแล้ว
แต่ยังไร้วี่แวว จนกระทั่งล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมากู้ภัยนำเรือล่องไปตามลำห้วยมุ่งหน้าเข้าอ่างเก็บน้ำนะคะ
สังขยวนลักษณะคือนอนคว่ำหน้ามีต้นไม้ทับร่าง เจ้าหน้าที่ก็เลยนำร่างขึ้นเรือก่อนนำไปไว้บนฝั่ง
ก่อนจะให้ญาตินะคะนำไปประกอบพิธีตามศาสนาค่ะ
เรื่องต้นทราบว่าคุณยายบ้านของคุณยายเป็นบ้านไม้
แล้วก็สภาพเก่าแล้วอยู่ทางน้ำป่าไหลหลากทุกครั้งเลย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เตรียมจะสร้างบ้านใหม่ให้กับคุณยาย
แต่ชาวบ้านในหมู่บ้านไม่เห็นด้วยก็เลยไม่สามารถสร้างบ้านให้ได้
จนกระทั่งเกิดเหตุสลดดังกล่าวนะคะเพราะว่าตรงจุดที่จะไปสร้างบ้านใหม่เนี่ย
มันเป็นที่สาธารณประโยชน์และชาวบ้านเขาเลยไม่เห็นด้วยค่ะ
ส่วนชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนถูกน้ำท่วมนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นสั่งเจ้าหน้าที่เร่งสำรวจความเสียหาย
จัดตั้งโรงครัวพระราชทานที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังวาบ
เพื่อปรุงอาหารแจกให้กับประชาชน ตอนนี้ยังมีแนวโน้มว่าจะมีฝนตกลงมาอีกนะคะ
เพราะฉะนั้นทางจังหวัดก็เลยกำชับให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลาก
เนื่องจากดินยังชุ่มชื้นเนี่ยมันจะเกิดน้ำป่าได้ง่าย
ฝนตกหนักมาดินมันก็ยังมีโอกาสที่จะถล่มด้วยนะคะ